กันที่สาวลูกทุ่งหนึ่งสาวคนนี้ดีกว่านะคะ

แฟนคลับสงสัยมากเลยเขาเมาส์กันเขาบอกว่ารู้ไหม
เนี่ยช่วงนี้เห็นเวลาวันออกงานอะโอ้นี่ไง
จูงเด็กผู้หญิงคนนึงหน้าตาน่ารักทีเดียว
เฮ้ยลูกหรือเปล่าแต่ไม่เปิดเผย

เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยคนนี้เอาหน้าตาคล้ายกันอยู่นะ
ไม่น่าทำไมเขาถึงบอกว่าเออเป็นลูกกันหรือเปล่า

แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเด็กผู้หญิงที่พามาด้วย
เป็นลูกศิษย์ค่ะไม่ใช่ลูกสาว
กำลังปั้นเป็นศิลปินใหม่

แต่ว่าถือเคล็ดตามภาษาสายมูจ้ะ
ไม่เปิดเผยแฟนตัวหนุ่มตัวจริง อืม

ส่วนออกพรรษานี้นุษย์ก็เตรียมทำบุญใหญ่ทอดกระถิ่นไปเลยจ้ะ
ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้
ถ้าใครสะดวกก็เรียนเชิญนะคะ
เออเราไปฟังสาวนุชนะคะเคลียร์ชัดทุกประเด็นนิดนึงค่ะ
โมเมนลูกสาวโมเมนลูกสาวค่ะเป็นลูกศิษย์ค่ะ
เขาก็มีพรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลงอยู่แล้วก็เลยพอเรามีเพลงเราก็ได้นำเพลงมาให้เขาร้องก็รู้สึกว่าแบบแบบตรงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ลูกนะคะลูกศิษย์ค่ะลูกศิษย์แต่ว่าไม่ใช่ลูกเนาะคนทักบ่อยเอาแล้วนุชมีฟงมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
จะมีไปบวงสวงที่ไหนอีกไหมคะ ก็
ก็ที่จริงนุษย์มีงานกระถิ่นนะคะ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตุลานี้นะคะ
เป็นงานบุญงานดีกันเอ็นดูน้องจังเลย

ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่แล้วก็อะไรก็ไม่รู้